เดือนตุลาคมนี้จะมีพระราชพิธีสำคัญของประเทศไทยนะคะ
ก็คือการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครทางชนละมาก
โดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ซึ่งเป็นพระราชพิธีเบื้องปลายเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความเข้าใจนะคะ
เกี่ยวกับความสำคัญของการจัดขบวนเรือพระราชพิธี
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นศิลปะทางวัฒนธรรมของไทยที่มีหนึ่งเดียวในโลก
ภาครัฐและภาคเอกชนก็ได้ร่วมกันจัดงานนิทัศกาล

เฮเรือประกอบการพายเรือพระราชพิธีเป็นหนึ่งในศิลปะบนผืนน้ำ
ที่สืบทอดมาแต่โบราณ
ขบวนพยุหายาตราทางชลมากถือเป็นการรวมงานศิลป์ไทยไว้ด้วยกันหลายแขนง
เช่น สังคีตศิลป์คือการเฮเรือ เพื่อถ่ายทอดความวิจิตรของงานศิลปะไทย
กองทัพเรือได้ร่วมกับไอคอนสยาม
จัดนิทัศกาลขบวนพยุหะยาตราทางชนละมาก
ภายใต้แนวคิดศิลปะบนผืนน้ำ
บริเวณชั้นเอ็มและชั้นหนึ่งไอคอนสยาม

ในรูปของขบวนพยุหายาตราทางชลมากนะครับ
เพื่อให้ ประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
รวมทั้ง เยาวชนนะครับได้เห็นถึง ประเพณีนะครับของเราที่มีมาช้านาน
ก่อนจะได้รู้ว่าเรือพระราชพิธีของไทย

ผู้เข้าชมงานจะได้รับชมโมเดลเรือจำลองทั้ง ห้าสิบสอง ลำ
ที่นำมาจัดวางตามรูปขบวนเรือพระราชพิธี
ตามแบบโบราณราชประเพณี
และเป็นริ้วขบวนพยุหะยาตราทางชนละมาก
ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางชนละมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพัน
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ด้วย
เรือทุกลำแกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม
จำลองการทำหน้าที่ของกำลังพลประจำเรือในตำแหน่งต่างๆ
แต่ที่โดดเด่นและได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษนะคะ
ก็คือเรือพระที่นั่งจำลองทั้งสี่ลำนี้
ไม่เพียงแต่ได้ชมความอลังการของขบวนเรือ
ยังได้ทราบประวัติของเรือแต่ละลำด้วย
โดยสามารถอ่านได้ที่ตู้จัดแสดง
หรือผ่านจอมัลติมีเดียที่จัดทำไว้ถึง สาม ภาษาด้วยกัน
เดินขึ้นไปอีกชั้นก็จะมีการจัดนิทรรศการ
อีกจุดที่รวมสามส่วนเข้าไว้ด้วยกันคือ
ส่วนจัดแสดงที่หนึ่งจากเรือรบสู่เรือพระราชพิธี
ส่วนจัดแสดงที่สองศิลปะบนผืนน้ำ
ถ่ายทอดความงดงามบนลำเรือ
ความวิจิตรของช่างศิลป์ไทย
ผ่านภาพถ่ายนับสิบภาพและเครื่องประกอบต่าง
ที่ใช้ในขบวนเรือพระราชพิธี
โซนนี้นะคะมีไฮไลท์อยู่ที่
การนำเทคนิคพาโนรามาโฮโลแกรม
มาใช้นำเสนอเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ

สืบสารสายน้ำแห่งพระบารมี
จัดแสดงวิดิทัศน์สารคดี
การจัดขบวนเรือพระราชพิธี
ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศบพิษ

และความพิเศษของการชมนิทัศกาลครั้งนี้
คอนเทนต์ของ พระราชพิธีนี้มีเยอะมาก

ไม่นับว่าตั้งแต่ต้นรัฐนโกศิลป์นะครับ
และ คำถามของเราคือทำยังไงให้มันมีชีวิต

เพื่อนำเสนอข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบัน

ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเรามาคิดกันว่า
ในปีนี้เอาไว้ได้ยังไง

ให้แพร่หลายโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งซื้อหนังสือ

ซึ่งบางท่านเนี่ยไม่มีโอกาสหรอกเพราะราคามันแพง
ผู้เข้าชมงานสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า
ภาพภายในสูจิบัติที่จะได้รับก่อนเข้าชมงาน
หรือภาพเดียวกันกับที่จัดแสดงในนิทัศกาลนี้
ก็จะปรากฏคลิปวิดีโอขบวนเรือพระราชพิธีในอดีต
และรูปภาพเรือพระราชพิธีต่างๆ
สำหรับนิทัศกาลขบวนพยุหยาตราทางชลมากเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สามารถรับชมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ สรัญญาคงอยู่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน